การเลือกตั้งสสของไทยที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านานาชาติให้ความสนใจมาก
ตอนนี้มีหลายหน่วยงานเริ่มวางแผนเตรียมส่งผู้สังเกตการณ์มาสังเกตการณ์การเลือกตั้งในไทย
แต่ว่าก็มีบางฝ่ายในไทยที่กังวลว่าการเข้ามาของต่างชาตินั้น
อาจจะเป็นการแทรกแซงและนำไปสู่การแสดงความคิดเห็นอย่างไม่สร้างสรรค์
วันนี้ทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวีนะครับเราได้มีรายละเอียดถึงแนวคิดและการทำงานของผู้สังเกตการนานาชาติมาให้ติดตาม

ในตอนนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งอยู่ระหว่างการพิจารณาอนุญาต
ให้ผู้สังเกตการการเลือกตั้งนานาชาติเข้ามาสังเกตการเลือกตั้งในประเทศไทย
ซึ่งอยู่ในระดับที่ใหญ่และซับซ้อนกว่าการสังเกตการปกติ
และอาจไม่เข้าข่ายโครงการสังเกตการเลือกตั้งที่กกต.ว่างเอาไว้
จะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อได้รับการรับเชิญให้มาสังเกตการณ์
ซึ่งในกรณีของประเทศไทยสหภาพยุโรปไม่ได้เตรียมการในการลงพื้นที่สังเกตการเลือกตั้งแต่อย่างใด
สำหรับหลักการการสังเกตการเลือกตั้งนายพงศักดิ์จันอ่อน
ซึ่งเป็นเครือข่ายผู้สังเกตการเลือกตั้งในเอเชีย อธิบายกับไทยรัฐทีวีว่า
การสังเกตการเลือกตั้งตามปกติจะแบ่งเป็นระยะสั้นกับระยะยาว
หากในระยะสั้นผู้สังเกตการอาจเข้ามาในช่วงระหว่างการเลือกตั้งไม่นาน
แต่หากเป็นการสังเกตการระยะยาว ขอบเขตการสังเกตการก็จะกว้างและครอบคลุมทุกภาคส่วนของสังคม
ใช้คณะผู้สังเกตการณ์จำนวนมากและจำเป็นต้องใช้เวลานานหลายเดือน
เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วน โดยทั้งหมดจะอยู่ภายใต้กฎระเบียบ
ตามปฏิญญาสหประชาชาติว่าด้วยหลักการในการสังเกตการการเลือกตั้งสากล
หรือกังวลว่าจะเข้ามาเป็นเหมือนกรรมการตัดสินการเมืองในประเทศอื่นนั้น
ผู้แทนแอนเฟลประจำประเทศไทยกลับมองว่า
การสังเกตการการเลือกตั้งโดยต่างชาติ
ซึ่งไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย
จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยมากกว่า
คือเราอะ อยากที่จะเป็นผู้นำอาเซียนนะครับปีหน้าเนี่ย
ในขณะที่ต่างประเทศตั้งคำถามกับเรา
ถึงเรื่องประชาธิปไตยถึงเรื่องการเลือกตั้ง
ถึงความบริสุทธิ์ยุติธรรมในการเลือกตั้งครั้งนี้
ผมคิดว่านี่เป็นโอกาสโอกาสที่ดีเลย
ที่เราจะบอกนานาชาติว่า

คือถ้าเรามั่นใจว่าเราจะทำ

แล้วก็ ไม่คือผมคิดว่าไม่ต้องกลัวนะครับ
ในตอนนี้แอนเฟลกำลังวางแผน
กำหนดประเด็นโดยมีหลายประเด็นที่น่าสนใจ
ทั้งการทุจริตการเลือกตั้งผ่านกลไกต่างๆ
ความเป็นธรรมในการหาเสียงของผู้สมัครในแต่ละพรรค
ไปจนถึงการตื่นตัวของผู้ใช้สิทธิ์
ต่อการเลือกตั้งภายใต้กติกาใหม่
และที่สำคัญที่สุดคือการฝึกอบรม

ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล
โดยผู้ประสานงานของแอนเฟลเชื่อว่า
ไม่น่าจะมีปัญหาในการยื่นขออนุญาต
เพื่อดำเนินการสังเกตการการเลือกตั้งในประเทศไทย
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน